วันนี้นายกรัฐมนตรีก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วย
นายกบอกว่าใครที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง
มีส่วนผัวพันเครือข่ายค้ายาเสพติด
ของนายไซสนะจะต้องถูกดำเนินคดี
ตามกฎหมายไม่มีข้อละเว้น
ฟังเสียงนายกรัฐมนตรีพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ
ข้ามชาติโน่นฝั่งโน้นก็ร่วมมือทางปปสด้วยกันนั่นแหละ ข้ามมาทางนี้เขาให้เราจับก็จับตามกฎหมายไทยก็จับก็เห็นไหมเยอะแยะหมด
นี่แหละบ้านเมืองอันตรายขนาดนี้นะแต่คนจนคนรวยก็ผิดเหมือนกัน
แล้วอย่ามาบอกว่าคนรวยแล้วทำไม่ผิด ก็ที่ผ่านมามันมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
แล้ววันนี้มันเป็นยังไงอะ กี่รถคดีเอาเข้ามาได้เรา เออไปดูสิ
ขณะที่วันนี้นะคะมีการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติด้วยนะคะ
โดยมีการพิจารณากระทู้ถามทั่วไปเรื่องมาตรการควบคุมการผ่านแดนของรถยนต์มือสองจากต่างประเทศ
ไปยังประเทศที่สามอย่างถูกต้องตามกฎหมาย โดยพลเอกสิงห์ศึก สิงห์ไพร สมาชิกสนชถามว่า
ภาครัฐจะมีนโยบายหรือมาตรการใดบ้างในการแก้ไขปัญหาที่เกิดจากการแสวงหาผลประโยชน์ของกลุ่มทุน
ที่นำรถยนต์มือสองจากต่างประเทศผ่านแดนอย่างผิดกฎหมายและหลีกเลี่ยงภาษี
มีรถตกค้างอยู่ในพื้นที่ชายแดนด้านอำเภอแม่สอดจังหวัดตากมากกว่า ห้าพัน คัน
และพบว่ามีการใช้ประโยชน์จากการนำมาจอดในพื้นที่ที่มีลักษณะเป็นคลังสินค้าชั่วคราว
แล้วก็ติดต่อซื้อขายในพื้นที่เขตประเทศไทย
ซึ่งผิดกับหลักปฏิบัติพิธีการศุลกากรที่ระบุว่า
จะต้องไม่มีการใช้ประโยชน์ใดในราชอาณาจักร
ด้านนายวิสุทธิศรีสุพรรณรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
เป็นผู้แทนนายกรัฐมนตรีก็ชี้แจงถึงเรื่องนี้บอกว่า
ขณะนี้กรมศุลกากรได้แก้ไขปัญหาโดยให้ของอยู่ในประเทศไทยได้ไม่เกิน เก้าสิบ วัน
รวมถึงได้มีมาตรการบันทึกภาพรถขนส่งสินค้าและตรวจสอบคลังสินค้า
ผ่านการทำรายการสินค้าทำให้เหลือรถยนต์มือสองในคลังสินค้าเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อย คัน
รวมทั้งกระทรวงการคลังเองก็มีแนวคิดลดวันให้ของผ่านแดน อยู่ใน ในราชอาณาจักรได้เพียง สามสิบ วัน
ซึ่งจะทำให้ลดปริมาณรถยนต์มือสองในคลังสินค้าลงได้
พร้อมระบุด้วยนะคะว่ามาตรการต่อจากนี้ไปทางรัฐบาลจะไม่อนุญาตให้ตั้งคลังสินค้าเพิ่ม
ส่วนที่มีอยู่แล้วหากไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบก็จะต้องถูกถอนใบอนุญาตค่ะ